โอ้โหขอนแก่นลากยาวไปจนถึงอุบลราชธานี
รวมถึงภาคใต้ตอนบนเป็นยังไงกันบ้างคะ
เช้านี้ฝนตกโปรยปลายลงมาหรือยังไลน์มาบอกกันหน่อย
ส่วนเรื่องของฝนเอ๊ะทำไมมันตกเยอะจัง
พายุก็ผ่านไปแล้วมันคือปัจจัยอะไรกัน
ร่องฝนค่ะตัวนี้เนี่ยผ่านตอนกลางของประเทศ
มันอยู่ตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะ
และจะบอกว่าร่องฝนเนี่ยน่ากลัวกว่าพายุอีก
เพราะการเคลื่อนตัวเขามันจะอาศัยปัจจัยอื่น
ไม่ใช่เฉพาะตัวเขาตัวเดียวพายุผ่านมาแล้วก็ผ่านไป
แต่ร่องฝนอยู่อย่างนั้นแหละค่ะอยู่กับเราได้เป็นสัปดาห์เลย
อกจากนี้ยังมีปัจจัยอื่นอีกที่เสริมให้มีฝนช่วงนี้นะคะ
โดยเฉพาะตอนกลางของประเทศลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
พาเอาความชื้นจากฝั่งทะเลอันดามันขึ้นไป
อันนี้คือเขาทำงานตามปกติของฤดูฝน
แต่มีลมอีกหนึ่งตัวค่ะลมตะวันออกเฉียงใต้
พาเอาความชื้นจากฝั่งอ่าวไทย
ไปที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคกลาง
ปัจจัยนี้ทำให้ตอนกลางของประเทศช่วงนี้ฝนเยอะจริง
ส่วนตามช่วงเวลาช่วงเช้านะคะ
ตามภาพถ่ายดาวเทียมก็บอกไปแล้วก็คือแถวภาคอีสานฝนเยอะ
หลังจากนั้น สายได้พักกันนิดนึง
แล้วกลับมาก่อตัวตกจริงอีกครั้งช่วงบ่ายสามเป็นต้นไป
ทีนี้ตกหนักตกนานเลยนะตกแช่เลยนะคะ
จนถึงหกโมงเย็นเลยนะคะแหม
ถึงช่วงเวลาที่คนจะกลับบ้านอีกแล้ว
เพราะฉะนั้นใครที่ ใช้รถใช้ถนนจะกลับบ้านวันนี้
เช้าวันนี้เปิดดูเตรียมตัวให้ดีนะคะ
ออกจากบ้านเตรียมรองเท้าบูธเตรียมร่มเตรียมเสื้อกันฝน
ทุกอย่างที่จะป้องกันฝนได้ค่ะ
ส่วนเรื่องของคลื่นทะเลอันดามันเนี่ย
ค่อนข้างชัดเจนว่าคลื่นสูงมากนะคะ
จุดไหนที่มีฝนสามารถคลื่นสูงได้มากกว่าสองเมตร
ส่วนทะเลอันดามันคลื่นไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่า